คือเหตุการณ์นี้ค่ะช่วงค่ำยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
มีญาติของนายสมศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดไปแจ้งกู้ภัย
ให้ช่วยตามหานายสมศักดิ์หน่อยนายสมศักดิ์หายไป
หลังจากนำห่วงยางเหมือนห่วงยางรถยนต์นะคะลอยไปกับน้ำ
แล้วก็หายไปกับกระแสน้ำเลยหาไม่เจอสิบวันไม่เจอ

ใช้ร่างทรงมีสื่อจิตสัมผัสอ๋อเหรอใช่และเจอ

ร่างทรงบอกอย่างนี้ว่าจะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้

ญาติของนายสมศักดิ์พันธุ์อายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
เขาเป็นชาวบ้านวังม่วงหมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดตาก
แจ้งกู้ภัยให้ตามหานายสมศักดิ์นะคะหายไปก็คือเอาห่วงยางอะลอยไป
ไปเก็บต้นบอนกลางแม่น้ำปิง ทีนี้หากันอยู่นานไม่เจอสักที
นางสาวจุลาลักษณ์พันพืชอายุสามสิบสามลูกสาวของนายสมศักดิ์อะค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
พ่อออกจากบ้านไปเก็บต้นบอนริมสันดอนหรือว่าเกาะกลางแม่น้ำปิง
เกาะห่วงยางซึ่งก็เป็นยางในรถยนต์นะคะลอยออกไปจากหน้าบ้านจะได้ข้ามแม่น้ำไป
น้ำก็ระดับสูงกว่าเอวแต่ไม่ถึงอกอะค่ะแต่น้ำไหลแรง สักพักหนึ่งพ่อถูกน้ำซัดแล้วหายไปเลย ครับ
ตุลาคมลูกสาวกับกู้ภัยใช้เรือออกตามหาจากจุดที่หายก็หาไปประมาณสัก สองสาม กิโล
ไปเจอผ้าเขาม้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุลอยไปติดอยู่ที่ก่อย่าริมแม่น้ำปิง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองร้อยสามร้อยเมตร ลูกสาวบอกว่าไม่ละความพยายาม
ต้องเจอพ่อให้ได้ไม่ว่าจะแบบเจออย่างมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ต้องเจอ
ก็ขอกำลังกู้ภัยมาช่วยเหลือ หนึ่งพฤศจิกายน ก็ไปเจอห่วงยาง ที่พ่อใช้ลอยไปในแม่น้ำปิง อืม
ไปติดอยู่ที่ก่อย่าริมแม่น้ำหน้าวัดหนองบัวเหนือห่างจากจุดที่หายตัวไปสองกิโล
แต่ยังไม่เจอตัวเจอผ่าเขาม้าเจอห่วงยางยังไม่เจอตัว ก็หาต่อค่ะ
ลูกสาวกับกู้ภัยก็นั่งเรือออกไปหากันตั้งแต่เช้า ยังไม่เจอนะแต่พอจังหวะที่จะกลับเข้าฝั่ง
ทีนี้เจอค่ะเจอศพของพ่อติดอยู่กับตอไม้ใต้แม่น้ำปิงห่างจากวัดวังม่วงไปทางทิศเหนือสองร้อยเมตร
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปกิโลหนึ่ง
ลูกสาวบอกว่าก่อนที่จะพบศพพ่อ
ทางครอบครัวทางญาติพี่น้องไปหาร่างทรง

เพราะเพื่อนบ้านมาบอกว่าร่างทรงคนนี้แม่นมาก
ให้หลานชายของนายสมศักดิ์เป็นสื่อ
แล้วร่างทรงก็บอกว่าร่างของนายสมศักดิ์อยู่เหนือวัด
ใกล้ก่อย่ากอใหญ่กลางแม่น้ำ
วันนี้ไปหาแล้วเจอจริงเหมือนที่ร่างทรงบอกจุดตรงนั้นเลย
ใกล้วัดติดอยู่กับก่อย่าอย่างนี้
มาไงคะแล้วเขาบอ กว่าอยู่แถวเขาเขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้แล้วเด็กมันบอกว่าเห็นตรงนั้นไงแต่มันช่วงก็เราจะกลับกันแล้วเราบอกไม่ เจอแล้วไงดำมาพี่เขาบอกเจอแล้วเราโทรหาเลยเราก็ว่าจุก่อนเนี่ยโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หมอหมอว่าไงนะ อืม

ร่างเขาเป็นแบบ ร่างทรงอะนะ
ไม่ค่ะเขาให้เด็กเราไปด้วยเด็กเราเขา สื่อกันอ๋อ อืมสุด

ตำรวจก็ให้แพทย์ชนะสูตรพลิกศพ

แล้วก็จุดทูบบอกว่าพ่อจ๋ากลับบ้านเราเถอะนะคะ
หามาสิบกว่าวันอะสิบสองวันได้